บันเทิงไทยรัฐขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้พระเอกขวัญใจมหาชนพี่เวียสุกลวัฒน์ของเรา
โอ้โห ประกาศข่าวดีค่ะแต่งแน่นอนสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้
กับแฟนสาวนอกวงการน้องวิกกี้นี่สาวคนนี้เขาบอกว่า
ทั้งน่ารักนิสัยดีแล้วก็โปรไฟล์ดีด้วย
แล้วพี่เวียเองก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแบบแฮปปี้สุด
พี่เวียเนี่ยยอมรับนะว่าโอ้โหตื่นเต้นมากเลยกับการเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็น
แต่งงานแบบรวดเร็วเกินไปเพราะว่าวัยเขาเองเนี่ยก็พร้อมแล้วไง
แล้วก็เคยวางแพลนอยากจะแต่งงานนานแล้ว โดยในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีที่สุดของปีนี้แล้วก็ตั้งใจจัดพิธีวิวาเป็นงานปิด
เฉพาะครอบครัวที่กรุงเทพมหานครนะคะส่วนเหตุผลที่หนุ่มเวีย
เลือกวิกกี้เป็นว่าที่เจ้าสาวก็เพราะว่าโดนใจทุกตรงเลยค่ะ
ไม่รู้จะวงตรงไหนดีก็วงมันทั้งหมดเลยละกัน เขาใช้คำว่า perfect ด้วยนี่
ใช่เขาบอกว่าเพอร์เฟคเลยเป็นผู้หญิงที่ใช่เลยอะ
คือมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่องตอนที่ฝ่ายหญิงโดนเปิบวาร์ปเนี่ย
อายุเนี่ยก็ไล่เลี่ยอยู่กับพี่เวียตอนนี้ก็อายุสามสิบเจ็ดปีประมาณนี้
อ่าซึ่งแม่ของพี่เวียเนี่ยเขาก็เหอว่าที่ลูกสะพ้ายมาก
แล้วพร้อมกันนี้นะคะนักข่าวก็ถามว่า
จะมีทายาทเลยหรือเปล่านะ

อยากเป็นทั้งสามีและเป็นคุณพ่อที่ดีด้วย

จริงงานเป็นงานปิดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ก็เป็นคนที่เพอร์เฟคคนหนึ่ง
แม่เขินลูกสะใภ้มากเปิดตัวแทน รู้สึกไง ใครๆ

เออมันก็ต้องแบบว่าเป็นครอบครัว
มันก็ต้องช่วยว่าที่ลูกสะใภ้
อายุขนาดนี้เนาะก็ต้องอยากมีอยู่แล้ว